เริ่มต้นวันนี้จะพาไปติดตามความเคลื่อนไหวที่จังหวัดสงขลานะคะ
ชาวจังหวัดสงขลาค่ะและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
พร้อมใจกันยืนไว้อาลัยต่อการจากไปของพลเอกเปรมติณสูลานนท์
ประธานองคมนตรีที่ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
โดยในวันพรุ่งนี้จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามค่ะ
พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ
ถึงแก่อสัญกรรมในเวลา เก้านาฬิกาเก้านาที
ภายหลังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเมื่อเวลา ห้านาฬิกาของเช้าวันนี้
สิริรวมอายุได้ เก้าสิบแปด ปี แปด เดือน
ขณะที่บรรยากาศที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
สื่อมวลชนได้มาปักหลักติดตามข่าว
เพื่อรอแถลงการอย่างเป็นทางการจากโรงพยาบาล
พันเอกรัชตะลำกูลผู้อำนวยการกองกุมารเวชกรรมได้แจ้งว่า
ในวันนี้ทางโรงพยาบาลจะไม่มีการแถลงการหรือแถลงข่าวใด
เช่นเดียวกับพลโทพิษณุพุทธวงศ์
หัวหน้าสำนักงานมูลนิธิรัฐบุรุษและนายทหารคนสนิทพลเอกเปรม
ให้รอประกาศจากสำนักพระราชวังอย่างเป็นทางการ
โดยเปิดเผยว่าเมื่อช่วงเย็นวานนี้
ยังพูดคุยกับพลเอกเปรมไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไร
ตนก็เพิ่งจะได้รับทราบข่าวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

มีประชาชนที่รักและเคารพพลเอกเปรม
เดินทางมาแสดงความอาลัยกันอย่างต่อเนื่อง
มีรายงานว่าทางญาติและบุตรหลานตระกูลตินสุรานนท์
แจ้งกำหนดการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพลเอกเปรม
มีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
ที่วัดเบญจมบพิตรในเวลา สิบแปดนาฬิกา ณ ศาลาร้อยปี
ด้านที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ยืนไว้อาลัยต่อการจากไปของพลเอกเปรม

ซึ่งทำหน้าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรได้แจ้งที่ประชุม
ถึงข่าวการอสัญกรรมของพลเอกเปรม ที่จะถึงวาระที่จะแจ้งให้ทราบ
ก็ขอ แสดงความ ไว้อาลัย นะครับขอให้ทุกท่าน ยืนขึ้น
เนื่องจากพระท่าน เปรมติณสูลานนท์นะท่านได้
สิ้น เมื่อเวลาเก้าโมงกว่าๆของวันนี้นะครับ
ขอให้ทุกท่านนะครับ นั่ง ระลึกแสดงความ
เสียใจ สักหนึ่งนาทีนะครับ
ส่วนบรรยากาศที่หน้าบ้านพิพิธภัณฑธรรมรงค์
ตั้งอยู่เลขที่หนึ่งถนนจนะตำบลบ่อยาง
อำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา
ใกล้กับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลา
ซึ่งเป็นบ้านพักเดิมของรองอมาตโทขุนวินิตทันธกรรม
บิดาของพลเอกเปรมตินสุรานนท์
อาคารเป็นสถาปัตยกรรมแบบเรือนไทย
ที่สร้างขึ้นเพื่อจำลองสถานที่เกิดของพลเอกเปรม
ก็มีประชาชนชาวสงขลากว่าสามร้อยคน
พร้อมใจกันสวมชุดดำยืนไว้อาลัย
แสดงความเสียใจต่อการสูญเสียปูชนียบุคคลที่พวกเขารักและเคารพค่ะ